คดีที่ทหารหญิงบอกว่าโดนสิบตำรวจโทยิงที่อ้างตัวเป็นเมียสว.
ทารุณ ทำร้ายร่างกายใช้งานเยี่ยงธาตุ ค่ะ
นี่เราตามกันต่อนานแล้วนะหลายวันแล้วนะ
ต่อเนื่องเลยค่ะแต่เอ๊ะเห็นมีเรื่องตัวละครใหม่มาอีกเหรอคะ
มีทั้งตัวละครใหม่มีทั้งคลิปใหม่
ที่คุณกันจอมพลังเนี่ยเอามาเป็นหลักฐานในการเข้าไปแจ้งความอีกนะครับ
เขาว่ามีตัวละครใหม่ผู้ชายคนนี้เป็นคนสนิทของสิบตำรวจโทยิง
เรียกว่าคบหากันเลยแหละ เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันเลยแหละแล้วผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
และผู้ชายคนนี้ช่วยกันในการทำร้ายร่างกายทหารหญิงด้วย
เอาเก้าอี้ฟาดจนหักเอาไฟฟ้าช็อตแช่จนเนื้อไหม้
คุณผู้ชมฮะเรามีคลิปเหตุการณ์ที่คุณกันจอมพลัง

คุณผู้ชมฮะเสียงที่ได้ยินมันไม่ใช่เสียงในคลิปนะ
มันเป็นเสียงที่พอเปิดคลิปแล้วก็เอามาพูดเอามาภาคกันอีกทีนึง
เอามาบรรยายให้ดูเนี่ยว่าโอ้โหอย่าไปยุ่งกับมันเลย

คุณผู้ชมฮะคือคลิปเหล่านี้

จอมพลังนะครับหรือว่านายกันทัศน์พงภัยบูลเวศนะฮะ
พร้อมด้วยทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เนี่ยนะครับทนายความเนี่ย
พาอดีตทหารหญิงผู้เสียหายที่ถูกสิบตำรวจโทยิง
กรสสิบัวแย้มหรือว่าหมู่หมวยอายุสี่สิบสี่ปี
หรือบางคนก็เรียกว่าเจ๊นุชเจ๊กรอะไรเนี่ยนะฮะ
ที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ย คือนายกันเนี่ยเอาหลักฐานเหล่านี้ไปที่สภ.ชะอำ
แจ้งความดำเนินคดีกับชายคนสนิทของเราเรียกว่าอะไรดี

โดยบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง
และผู้ชายคนนี้ร่วมกันทำร้ายร่างกายทารุณกรรมอดีตทหารหญิงคนนี้ด้วย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่ทั้งเนี่ยอืม
ตำรวจโทยิงกับฝ่ายชายคนนี้
ไปเที่ยวที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี

โดยมีอดีตทหารหญิงเหมือนตามไปรับใช้ด้วย
ใช่ค่ะนะครับแล้วเนี่ยเธอก็โดนอะโดนหลายอย่างเลย
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะเอาปืนตบหน้าเหยียบเท้าเธอ

แล้วก็เอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อต
แล้วก็มีการช็อตแช่จนแบบหลังคอเธอเป็นรอยไหม้
จนเนื้อไหม้นะครับเอาเก้าอี้ฟาดจนหักเนี่ย

ทำอะไรไม่ถูกใจผู้ชายคนนี้

เหตุผลที่ผู้ชายคนนี้ ทำร้ายเธอเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ต้องการช่วยเจนุสแฟนสาวไม่ให้เจนุสแฟนสาวเจ็บมือ
เอาแล้วไม่คิดบ้างเหรอว่าคนที่โดนทำร้ายจะเจ็บขนาดไหน

ทำไมถึงได้ทำคือวันนั้นเขาไม่พอใจเหรอคะหรืออะไร

บางทีหนูลืมของหรือว่าของในตู้เย็นมันหมดอายุอย่างนี้
ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวเราเจ็บมือ เนี่ยคุณคุณผู้ชมฮะพอมีคลิปหลักฐานออกมาเพิ่มเติมนะฮะทนายไพศาลเนี่ย
ก็มีการตั้งคำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือการเข้ารับราชการของเจนุส
สังคมยังสงสัยใครเป็นคนเซ็นอนุญาตแล้วก็ลงนามรับบรรจุ
เข้าเป็นข้าราชการตำรวจทั้งที่อายุเกิน
แล้วก็อ้างว่าขาดแคลนตำแหน่งทางการบัญชีสามารถที่จะเปิดรับอะไรได้เนี่ย
แต่ว่าจริงยังมีบุคคลที่มีความสามารถและอายุไม่เกินอีกจำนวนมากนะ
ที่มีความสามารถเหมาะกับตำแหน่งทำไมถึงจงใจรับผู้หญิงคนนี้
ตำรวจโทยิงคนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการที่มีทหารรับใช้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องทั้งหมดมันไปเกี่ยวยงกับตัวละครใหม่แล้ว
ดังนั้นคุณผู้ชมตัวละครใหม่เขาว่ายังไง
ตัวละครใหม่นะซึ่งเปิดเผยชื่อออกมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าชื่อนายคมสิทธิ์จังพาณิชย์ ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นญาติกับนักการเมืองท้องถิ่นที่ราชบุรี

เล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวนายคมสิทธิ์กับทางด้านเจนุสเนี่ย
จริงเขาคบหาเป็นแฟนกันมา เจ็ดแปด เดือนแล้วนะ

แล้วก็บอกว่าเคยเห็นคลิปที่มีการทำร้ายร่างกาย
แล้วตัวฝ่ายชายนะก็บอกว่าสาเหตุผมไม่ได้คุยกัน
แต่ผมก็ถามแหละว่าเป็นอะไรทำไมถึงต้องเจอแบบนี้
ซึ่งทางฝั่งทหารรับใช้เนี่ยเขาก็บอกว่า

เพราะว่าตัวทางฝั่งทหารรับใช้เองก็อยู่กับเจนุสมา หกเจ็ดปีแล้ว ครับ อ่าฮะ

คือตัวนายคมสิทธิ์พยายามจะบอกแบบนี้
บอกว่าตอนแรกก็สงสัยนะว่าแฟนสาวของเธอของเขาเองเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปทำร้ายร่างกายหรือไปลงโทษทหารรับใช้

แต่ก็พยายามที่จะไปสอบถามทั้งฝั่งแฟนของเขาเอง
ก็คือสิบตำรวจโทยิงแล้วก็ทั้งฝั่งทหารรับใช้ด้วย
อยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะเจรจาจะได้ไม่เกิดการลงโทษหรือการทำร้ายอย่างรุนแรง
อันนี้เป็นฝั่งที่นายคมศิษย์เขาพูดนะ
เขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะฮะ ใช่
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาก็คบหาดูใจกับสิบตำรวจโทยิงมาหลายเดือนแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เขาพูดไปถึงทหารหญิงรับใช้เนี่ย
บอกว่าจริงฐานหญิงรับใช้เขาก็มีอาการแปลก
ชอบชอบอะไรนะชอบหาเรื่องโดนลงโทษ อะไรประมาณนั้น
ชอบต่อล้อต่อเถียงกับสิบตำรวจโทยิง
ใช่ค่ะแล้วคือเขาใช้คำนี้คุณผู้ชมเขาใช้คำว่าแถ
ทั้งที่ตัวทหารรับใช้รู้ว่าถ้าเกิดทำพฤติกรรมแบบนี้จะโดนลงโทษ

เคยสอนแล้วเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่สอนเด็กเหมือนพ่อสอนลูกนั่นแหละ
แต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เคยบอกว่าอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับสิบตำรวจโทยิงเขา
อย่าไปต่อร้องต่อล้อต่อเถียงกับเจนุสเขา
ไม่อยากให้เกิดการลงโทษอะไรกันอีกนะ
นี่ฝั่งของเขานะที่เขาพูดนะ
แต่ว่าฝั่งของทหารหญิงที่รับความเสียหาย
เขาบอกว่าก็เจอผู้ชายคนนี้นายคมสิทธิ์ทำร้ายร่างกายเหมือนกัน

ก็เป็นตำรวจแหละที่ต้องรวบรวมพยาหลักฐาน

นิดนึงที่เราถามเขานะว่าเอ๊ะกรณีสวที่ถูกพาดพิงอะ
เขาตอบแบบนี้นะคือวันแรกผมก็เห็นข่าว

พอให้ข่าวอีกวันหนึ่งก็เป็นสวอีกคนนึง
ซึ่งเท่าที่ผมคบกับนุษย์มาเนี่ยนะ เจ็ดแปด เดือน
ยังไม่เคยเจอสวคนไหนเข้ามาในชีวิต

เพราะผมแค่รู้ว่าเขาทำงานในสภา
ดังนั้นถ้าเกิดพิสูจน์ได้มันก็ต้องเอาหลักฐานมาสิ

เพราะตัวละครใหม่นายคมสิทธิ์คนนี้เข้ามา
ก็มีคน ถาม แล้ว ที่คบกับสวเนี่ย ทีนี้ มันทำให้ ขาดอยู่แล้ว ใช่ไหม
มันซ้อนอะไรกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ

จะต้องหาหลักฐานกันมาเพิ่มเติมให้ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ